วันนี้เนี่ยพาไปเปิดใจถึงความรู้สึกหนึ่งในทีมกู้ภัยที่สามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จกันดีกว่า
ซึ่งเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของภารกิจนี้เลยนะคะ
หนึ่งในทีมกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือน้องตะสานนะคะก็คือสมาคมกู้ภัยพายัพ
ใกล้เคียงจุดตรวจดอนเจดีซอโอค่ะ ซึ่งสมาชิกในทีมจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ
แต่หลายคนเนี่ยเขาพักผ่อนเพราะทำงานกันข้ามคืนมา สิบเจ็ด สิบแปด ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
ในการช่วยน้องตะสาน นายอำนาจใจแสนประธานกู้ภัยค่ะ
เปิดใจกับแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเคสนี้เนี่ยคือเคสที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเนี่ย
คนนี้คุณอำนาจเนี่ย เขาบอกยากสุดที่เคยเจอมาเลยที่มันยากเพราะว่าหนึ่ง
มันมีชั้นหินแล้วดินด้านบนเนี่ยมันก็ร่วงใส่น้องตะสานตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นมันคือการทำงานแข่งกับเวลาและต้องระมัดระวังสูงสุด
เพราะมีชีวิตน้องเป็นเดิมพันนี่คือภาพตอนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่เนี่ยค่ะ
ต้องมีการพูดคุยแผนงานวางแผนกันอย่างรอบครอบ จังหวะที่ช่วยเหลือ
เอาถามจากใจกู้ภัยจริงเลยอะครับความหวังในใจมันเป็นยังไง
คิดว่ามันไหวไหมมันท้อไหมมันโอ้โหมันสิบเจ็ดสิบแปดชั่วโมงอะ
คุณอำนาจบอกว่ามีนะช่วงเวลาที่ท้อ
คือเหมือนแบบมันจะได้จะได้ไม่ได้มันจะช่วยจะช่วยช่วยไม่ได้
มันมีเหมือนกันที่ท้อแต่ไม่ได้หมายความว่าท้อแล้วจะหยุดช่วยนะ
ทุกครั้งที่ท้อคุณอำนาจว่าไงรู้ไหมคะจะได้ยินเสียงเสียงหนึ่งทุกครั้งเลย
คือเสียงร้องไห้ของน้องตะสานนะคะ คุณอำนาจบอกว่ามันเป็นเสียงที่เหมือนกับน้องพยายามจะตะโกนบอกว่า
อย่าท้ออย่าหยุดช่วยหนูนะหนูรออยู่เนี่ยขอฟังเสียงหน่อยมาถูสกาตาบิลา มาตาเร็วเนี่ย

เสียงร้องของน้องนี่แหละทำให้ทุกคนที่ทั้งเหนื่อยทั้งท้อแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีเนี่ย
มีแรงฮึดสู้กับอุปสรรคทุกอย่างแล้วก็ช่วยน้องออกมาได้อย่างสำเร็จนะคะ
คุณอำนาจบอกอยากขอบคุณทุกคนจริงเลยทุกหน่วยงานด้วยแล้วก็ทีมงานของเขาทุกคน
ที่ทำให้น้องตะสานออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ตื้นตันใจมากๆกับภารกิจช่วยชีวิตเด็กน้อยในครั้งนี้ค่ะ
ทุกคนไอ้ความท้อเนี่ยอาจจะมีครับแต่เหนื่อยล้านี่มีเพราะเราลุยกันตลอดทำงานไม่ได้หยุด
แต่สิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจกลับมาคือทุกครั้งที่เราเริ่มเหนื่อยเริ่มล้า
เด็กจะเป็นคนร้องกระตุ้น กระตุ้นให้เราเซ็นททีวีคำว่าเราเราจะหยุดไม่ได้
เราต้องรีบช่วยน้องเขา
อีกหนึ่งคนนะคะ กิติพงศ์สิงห์เถื่อนนะคะน้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดจังหวัดตาก
คณะรัฐประศาสนศาสตร์น้องอยู่ปีสี่
กิติพงศ์เป็นคนเอาเชือกไปมัดตัวน้องตะสาน แล้วก็พาน้องออกมานี่แหละในขั้นตอนปฏิบัติการช่วยเหลือ
เขาบอกมันยากมากจริงพี่มันยากแบบคือความยากมันไม่ได้ยากแค่ว่าน้องตกอยู่ในนั้นแล้วจะช่วยออกมายากนะ
มันมีความยากรอบด้านไปหมดเลยมันเยอะมากจริงๆแต่ลุล่วงได้เพราะว่าใจน้องตะสานมันสู้ใจพวกผมมันก็เลยต้องสู้เหมือนกัน
อีกคนนึงค่ะนายกสิกรเทพสมบุญคนนี้จบการศึกษากศนช่องแคบที่จังหวัดตากนะคะ
คนนี้ดูแลควบคุมการส่งออกซิเจนลงไปให้น้องตะสานอันนี้สำคัญมากเลยนะ
กสิกรบอกว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมาทำให้เขาสามารถรองรับสถานการณ์ได้
ถามว่าตอนซ้อมกับตอนจริงเหมือนกันไหม
บอกโหพี่คนละชั้นของจริงยากกว่าตอนซ้อมเยอะ
แต่ทุกคนสามัคคีกันจริงมันก็เลยทำให้ภารกิจนี้สำเร็จได้
นางสาวปานิสราไม้เกรดนะคะคนนี้จบการศึกษากศนช่องแคบเหมือนกันบอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่แค่ความยากจากสถานที่นะ
สภาพอากาศก็ยากเพราะมันหนาวมาก
แต่ทุกคนต้องตื่นตัวตลอดเวลาเลยเพราะทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
คือจะช่วยน้องตะสานให้ได้สำเร็จ
นายนัทธวุฒิชูกรนักเรียนชั้นมสามนี่น้องเรียนอยู่มสามเองนะ
น้องบอกว่าใครให้ผมช่วยอะไรผมทำหมด
ผมอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะเท่าพวกพี่
แต่ใครบอกให้ผมวิ่งไปเอาอะไรหยิบนู่นจับนี่ผมทำทุกอย่างเลย
เพราะอยากช่วยน้องให้ได้แล้วก็ดีใจมากที่ช่วยน้องได้สำเร็จ
นั่นน่ะตัวเล็กเห็นไหมน้องมสามเสื้อสีเขียวอะ

นี่แหละจิ๊กซอคนสำคัญนะช่วยหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่นนะ
ไม่งั้นคนอื่นเขาต้องภาวะพวงในการทำเอง
ทำให้ทุกคนสามารถทำงานหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสบายใจไง

อีกคนนึงคุณนัทวรแข่งเพ็ญแข่งเพ็ญแขนะคะเกษตรกร
จบการศึกษากศนช่องแคบจังหวัดตาก

เขาบอกพูดสั้นว่าผมเองก็ไม่ต่างจากน้องนัทธวุฒิอะ

ช่วยอะไรได้ก็ช่วยวิ่งช่วยทุกอย่างที่ทำได้
ใครจะเอาอะไรขาดเหลือตรงไหนผมไปเติมให้หมด

อืม
ไม่เข้านะครับ
มันยากทุกครั้งที่เราขุดลงไป

แต่ว่าสู้ครับเพราะเด็กมันสู้

เราบ้างให้อะไรกับเราบ้าง

เพราะว่าหลายหน่วยงานมาช่วยกัน
ถือว่า มัน มันบ่งบอกถึงความช่วยเหลือที่ดีมากเลยครับ
ค่อนข้างยากครับเคสนี้เพราะไม่เคยเกิดเลย
ขอบคุณน้องทุกคนนะครับที่สู้ไปด้วยกัน
จนจน ประสบความสำเร็จในเคสนี้ครับ
แล้วภูมิใจที่สุดคือเด็กปลอดภัย

ท่านผู้ชมหลายท่านที่เพิ่งเข้ามาชมเราในช่วงที่สองอะ
ถามเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบแปดเดือนเนี่ย
ที่ตกบ่อบาดานที่ตากช่วยได้หรือยัง

น้องไปถึงมือหมอเรียบร้อยปลอดภัยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะสรุปแบบลำดับเหตุการณ์ สิบเก้า ยี่สิบ ชั่วโมง
ตั้งแต่ตกลงไปเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็นจนช่วยได้

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือไร่มันสำปะหลังแล้วก็มีสวนอโวคาโดด้วย ค่ะ
คือเจ้าของสวนเนี่ยเขาขุดบ่อบาดานเอาไว้

เขาบอกเขากลบหลุมข้างหน้าแล้วนะข้างบนเนี่ย

ปล่อยลูกเล่นไปเล่นมาก็เลยตกลงไป
นะฮะเป็นพื้นที่หมู่บ้านร่มกล้าวเจริญศุกร์นะครับ
ตะบนคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตาก

คุณแซคนัทวินได้คลิปจากกู้ภัยนะฮะ

เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบแปดเดือนได้รับการช่วยเหลือ

ว่าลูกเนี่ยพอสื่อสารได้ไหม

ได้แค่เรียกพ่อกับแม่

คมกู้ภัยพายัพ นี่แหละอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆเพราะอาร์มคือคนที่หย่อนสายออกซิเจนเพิ่มอากาศหายใจครับให้กับน้องตาสาน นะฮะ คือน้องอาร์มเนี่ยบอกว่าการที่น้องตาสานติดอยู่ในหลุมบ่อบาดาลที่ลึกสิบสามเมตรเนี่ย สิ่งสำคัญที่จะทำให้มีชีวิตรอด ใช่ค่ะ

สังกัดสมาคมกู้ภัยพายับ
นี่คือคนที่เอาเชือกไปผูกมัดตัวกับน้องตะสานด้วยนะฮะ
เพื่อจะดึงขึ้นมาจากบ่อบาดาน
คุณกิติพงศ์บอกว่าความยากก็คือการขุดเจาะนะฮะ
เพราะว่าโอ้โหมันเป็นหินที่เป็นโพรงนะครับ

พอขุดตรงไหนได้ก็ยื่นศีรษะเข้าไปในโพรง
แล้วก็พยายามบอกกับน้องตะสานที่อยู่ข้างล่าง

แต่น้องตาสานไม่ได้ตอบอะไรกลับมา
นอกจากได้ยินเสียงร้องไห้เป็นระยะ
คือเด็กหนึ่งขวบแปดเดือนก็อาจจะยังโต้ตอบอะไรไม่ได้
กับแม่บอกเรียกได้แค่พ่อแม่
แต่ทีนี้คุณกิติพงศ์บอกว่าที่เห็นเนี่ยคือน้องตะสานเนี่ยดูอ่อนเพลียมาก
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าลำตัวส่วนล่างของน้องตะสาน
อยู่ในสภาพไหนแต่ต้องตัดสินใจแล้ว
ก็เลยเอาเชือกเนี่ยคล้องที่ตัวเองก่อน

นี่นี่เขาสาธิตให้ดูนี่ผมคล้องแบบนี้นี่
นี่คล้องแบบนี้นะแซคฟื๊บเข้าไปนี่ นะฮะ
แล้วพอเข้าไปในโพรงที่เข้าไปได้แค่ศีรษะ
แล้วลำตัวเข้าได้ไม่เกินช่วงเอวนะ
จากนั้นก็ค่อยเอาเชือกเนี่ยออกจากตัวเอง
แล้วก็เอาไปมัดมือน้องตะสาน
ตอนนั้นอยู่ในท่าชูมือคล้ายท่าพนมมือพอดีนะฮะ

คดีจริงคือน้องอยู่ในจุดที่มัน
มันก็อำนวยต่อการช่วยเหลือด้วยเนาะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ท่าที่แซ็คทำเนี่ย
น้องตาสานเนี่ยตกลงไปแล้วอยู่ในท่ามือแบบชูขึ้นอย่างนี้พอดี
คือเหมือนร่วงลงไปแล้วมือชูขึ้นฟ้านะคะ
นี่ฮะคุณกิติพงศ์ก็เอาเชือกออกจากลำตัวตัวเอง
แล้วก็คล้องที่มือของน้องตะสาน
แล้วค่อยปล่อยลงไปคล้องไปถึงส่วนลำตัวนะฮะ
แล้วก็ดึงเชือกขึ้น
แล้วค่อยดึงน้องตะสานขึ้นจากโพรงหิน
คนที่อยู่ที่ปากบ่อก็ช่วยกันดึงช่วยกันดึง
ช่วงแรกเนี่ยดึงไม่ขึ้นนะฮะ

เพราะน้องติดครึ่งล่างน้องถูกดินกลบอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องเลยต้องช่วยกันดึงอีกหลายคนมาเพิ่มกันช่วยกันดึง ค่ะ
แล้วก็ดึงขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ
คุณกิติพงศ์บอกว่าตอนนั้นนะ
โอ้โหอันนี้คือสมมุตินะ
ถ้าดึงขึ้นมาแล้วน้องตะสานเสียชีวิตไปแล้ว
หรือได้รับอันตรายบาดเจ็บอะไรดึงขึ้นมาแล้วไม่ขึ้นเชือกขาด
หรือยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าระหว่างดึงไปเสียชีวิต
เขาบอกเขาคงเป็นตราบาปไปชั่วชีวิต
แต่พอดึงขึ้นมาแล้วน้องน่ะโอ้โหปลอดภัยดี
แบบคือน้องเนี่ยไปโรงพยาบาลเชื่อไหม แขนขาไม่หักเลยนะ ค่ะ คือเขาหมอบอกไม่มีแผลไม่มีแบบอะไรเลยอะ โอ้ก็บอก

เขาไม่ตอบเขาเขาแค่หายใจหอบเขาเหมือนเขาเหนื่อยแล้วครับเพราะว่านานมาก
แล้วพอใช้แรงดึงออกมันยากไหม
ก็ยากเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมาก
คือเราไม่รู้ว่าท่อนล่างของเด็กอยู่ในท่าไหน
เราเห็นแค่ท่อนบนแล้วคราวนี้แต่ว่าคราวนี้เราไม่เห็นท่อนล่าง
ตอนที่ดึงก่อนที่จะดึงคิดอะไรอยู่ในใจ
คือถ้าเขาเป็นอะไรมันก็ตาบาปครับ
แล้วพอช่วยได้แบบนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึก
สบายใจแล้วลงครับคือหนึ่งคือต้องถือใจเด็กก่อนครับ
เด็กมันสู้ครับเราก็ถอยไม่ได้ครับ เราก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดครับ
คุณผู้ชมหลายคนยังส่งข้อความมาถามอยู่เหมือนกันนะคะว่า
เอ๊ะแล้วน้องตกลงไปได้ยังไงตั้งแต่ทีแรกไปทำอีท่าไหนแบบไหน
และการช่วยเหลือบางคนเห็นแค่ภาพมีรถแบ็คโฮลขุดหรือเอาเชือกมัดเมื่อกี้
มันยังเห็นไม่ชัดว่าแล้วเขาช่วยยังไงจนสามารถเอาน้องออกมาได้